เต้าไหมคะเต้าไหมคะหมายถึงน้ำเต้าหู้นะคะเสร็จใหม่ใหม่เลย
กำลังร้อนเลยใครได้กินน้ำเต้าหู้ช่วงเช้าในเทศกาลกินเจ
นี่บอกเลยว่าอบอุ่นร่างกายและได้ประโยชน์ได้โปรตีนเต็ม
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้วนะคะ
เทศกาลกินเจเหลืออีกสองวันเท่านั้นเองค่ะแต่ว่าฝนยาวไปค่ะ
ยังนับไม่ได้ว่าจะไปสิ้นสุดเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าเรายังคงอยู่ในฤดูฝน
ก็คือเดือนตุลาคมนี้อยู่เลยนะคะพอพูดถึงเรื่องของฝนฝนเนี่ย
ช่วงนี้ภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพและปริมณฑล
รวมถึงภาคใต้ตอนบนฝนจะยาวไปเลยนะคะ
เพราะจะเห็นว่าลมหนาวจากประเทศจีนค่ะ
กดร่องฝนให้ต่ำลงมา

ก็คือภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน

ขณะเดียวกันลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้

สามารถดันลมหนาวให้ขึ้นไปด้านบนได้
ช่วงนี้งั้นแสดงว่าลมหนาวที่มาจากประเทศจีน

เริ่มมีอากาศเย็นแล้วนะคะ

พี่น้องทั้งหลายในภาคเหนือและภาคอีสานตอนบน
บ้านของคุณเนี่ยจะมีสองฤดูนะคะ
ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพให้ดีแล้วกันค่ะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะเป็นห่วงหนักเลย

จุดไหนที่มีฝนสูงได้มากกว่าสองเมตรเลย

ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นสูงซัดฝั่งนะคะ

คลื่นไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่เลยค่ะ
ฝนที่ตกลงมาต่อเนื่องแบบนี้

ถูกเติมลงมาเรื่อยเลยค่ะ